ใหญ่สงขลายังแอบไปเล่นไพ่กันอยู่เลย นะลักลอบเล่นพนันคือมันไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายเรื่องการพนันแต่มันสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคนะฮะ โอ้โห
มันใกล้ชิดกันไงคะ ลุ้นกัน ถูกต้อง ใช่นะ
ไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกไปจับกลุ่มนะครับ
หยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
นี่ฮะ คนละทิศคนละทางเลยครับวิ่งหนีกัน
บางคนหนีเข้าป่าก็มีบางคนวิ่งหนีเข้าบ้านก็มี
ของกลางนี่เต็มโต๊ะเลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะนักพนันนี่มีเจ็ดคนนะครับอุปกรณ์เล่นพนันก็มีไพ่อยู่สองสำรับ

โต๊ะเก้าอี้นี่ผ้าปูนี่ผ้ารอง
เขาบอกสำคัญมากไม่รู้สำคัญยังไงเหมือนกันนะ
ก็ควบคุมตัวไปที่ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่นะก็มาจับนะครับได้เจ็ดคนด้วยกันนะครับ
คือมีกลุ่มนักพนันเนี่ยเขาติดต่อไปยังผู้แทนของเขานะฮะสอสอคนหนึ่งนะครับ
ให้บอกเนี่ยบอกเนี่ยชาวบ้านถูกจับมาช่วยดูให้หน่อย นี่ฮะสอสอท่านก็มานะครับ
คือไม่ได้มาช่วยนะฮะคือมาถึงพบว่าเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คงจะด้วยความเป็นห่วงประชาชน
เห็นเขาแจ้งมาว่าถูกตำรวจควบคุมตัวมามาถึงเจ้าหน้าที่บอกอ๋อเขาแอบเล่นไพ่กันฮะ
มันผิดเรื่องพรกรฉุกเฉินเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
สสบอกถ้างั้นผมกลับดีกว่าอย่างนี้ช่วยไม่ได้มันผิดกฎหมายชัดนะครับ
ซึ่งจากการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านี่ก็โชคดีหน่อยนะฮะที่ไม่พบเชื้อนะครับ
สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีไปเรื่องฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
แล้วก็ลักลอบการเล่นพนันด้วยนำตัวส่งสภ.หาดใหญ่เรียบร้อยครับ